หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว
ขอให้ใจไม่สิ้นหวัง
ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง
อย่าหยุดยั้งก้าวไป
ขออย่ายอมแพ้
อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้
จุดหมายไม่ไกล